มันกันต่อกับศึกยอดมวยไทยรัฐเดินทางมาถึงคู่เอกนำรายการไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
คู่นี้เสือใต้ปะทะสิงห์อีสานไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับ
นักชกมุมแดงหนุ่มใต้ใจเต็มพลอยวิทยาเพชรสี่หมื่น

ภาษาวัยรุ่นบอกว่านักชกคนนี้มีความหนักแรงนะครับ

เดี๋ยวถามไปที่นักชกรุ่นน้องก่อน
เขาเก๋าเหลือเกินแล้วหมัดศอกหนักมาก

วันนี้มีอะไรนะ บล็อกบล็อกให้อยู่ครับแล้วเดินแทงครับ

ปลายเนี่ยเขาจะมากินวงในเราอะ

กินผมไม่ได้แน่นอนครับวันนี้ครับ

เอาละครับมวยคู่นี้สดปะทะกับเขากับเก๋านะครับ
สุดท้ายคุณว่าใครต้องติดตามบนเวที
วิทยามา ฝ่ายแดง มวยฝีมือร้อยเชิงรบ เข่า
ครับมาฟังผลการให้คะแนนกับมวยคู่อีก๓ครับ
การให้คะแนนของมวยคู่ที่สามครับ กรรมการสุวิทย์กาลีคิด
ให้ฝ่ายแดงเพชรสกล สี่สิบเก้า และก็ยอดขุนพล สี่สิบเจ็ด

ให้ฝ่ายเพชรสกลห้าสิบยอดขุนพลสี่สิบเจ็ด

ให้เพชรสกล สี่สิบเก้า และยอดขุนพล สี่สิบเจ็ด ครับ

ครับ หนังม้วนเก่ามาฉายใหม่นะ
ครับ ครับมาฟังประวัติของมวยคู่เอกครับ

ฝ่ายแดงพลอยวิทยาหมูสะพานใหม่
ชื่อชนวิทย์ปีดาศักดิ์อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
เป็นชาวจังหวัดนครศรีธรรมราช

ชนะ ห้าสิบเก้า แพ้ ยี่สิบเอ็ด เสมอ หนึ่งครั้ง

ฟอร์มข้างหลังแพ้คะแนนปากกาเหล็กต่อหลัก

บ้านด่านลูกเมืองเพชรนะครับ ครับ
ชื่อนพพรจงอยู่กลาง

เป็นชาวจังหวัดนครราชศรีมา

ชนะแปดสิบแพ้สี่สิบห้าเสมอห้าครั้ง

ฟอร์มข้างหลังแพ้คะแนนเพชรมรกต

ที่โคราช

โมเตอร์ที่บอกว่าตอนนี้กำลังแรงเลยนะ

โปรโมเตอร์คนล่าสุดน้องใหม่ครับ

ไม่ได้ซ้อมที่ใต้นะครับขึ้นมาซ้อมอยู่กับ

ที่ค่ายเด็ดอารัฐแถวย่านรามคำแหงนะครับ

แหมตัวแรกเนี่ยเบิกบานเนี่ยเข้าวินไปแล้วครับ

ดูสถิติที่มุมจอนะครับ อันนี้เป็นฝั่งของมุมแดงครับพลอยวิท

ฝ่ายน้ำเงินนี่ครับ
บ้านด่านหรือโบวี่นี่ไม่ธรรมดานะครับ ครับ
เป็นผู้ที่ปราบบุรพาไม่แพ้ครับ
ชัดชัยน้อยสิทธิ์เบญจมะครับ อ่า
มัยก่อนนี่ใช้ว่าบ้านด่านครับ
ใช้บ้านด่านมาประมาณสิบ สิบเอ็ดไฟล์นะครับ

แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นโบวี่นะครับชื่อนี้น้าส่งตั้งให้
บอกว่าแม่ชื่อนี้น่าจะหอมหวานกว่านะ
ว่ากันอย่างนั้น อ่า ชื่อเรียกง่ายครับโบวี่
ชื่อนี่หวานเลยนะครับแต่ว่าอาวุธเนี่ยรับรองว่าไม่หวานเหมือนชื่อนะครับ ต้นๆ เนี่ยมุมน้ำเงินหนักแรงเหลือ เกินนะ เตี้ยกว่าแต่เก๋ากว่าครับ ขณะที่มุมแด หนัก หน่วงทุกดอกครับ
ได้เปรียบรูปร่างสูงยาวนะครับสดกว่า น้ำเงินน่าสนใจเลยนะครับต้นๆหนักจริงๆครับส่วนปลายๆเนี่ยเข่าวงในมุมแดงนี่ไว้ใจไม่ได้เลยนะครับน่ากลัวเลยครับ พี่วิทยาเพชรสี่หมื่นครับมาถอดมงคลให้กับพลอยวิทยา
ไข่ในหินอีกคนนึงนะครับส่วนน้ำเงินนี่มีเสียชายสุโขทัยครับ
หนึ่งในทีมงานชห้าพยักษ์ขึ้นมาถอดมงคลให้กับโบวี่
พี่ชายกับพี่กล้าก็เป็นเพื่อนซีกันนะ
ครับ ไม่ธรรมดาครับค่ายลูกเมืองเพชรหรือเนี่ยครับเสี่ยชายกับชอห้าพยัคฆ์นี่
หลังวินตลอดเนี่ย แล้วก็ล่าสุดนี่ครับ ครับ
เสาร์หน้าครับ เราจะมีการครับชิงแชมป์ว่างรุ่นมิ นิมัมเวทครับ อ่า
ระหว่างกุมารทองชห้าพยัคฆ์พบกับอนุวัฒน์นัดกินปลาครับร้อยห้าปอนด์ครับครับ อ่า
พลาดไม่ได้เลยนะอ้าวคู่นี้ก็ห้ามพลาดครับติดตามยกที่หนึ่งยากครับพี่ตา
ท่านผู้ชมครับผู้นำรายการศึกยอดมวยไทยรัฐโดยทรงชัยรัตนสุบรรณมาแล้วนะครับ
รศรีธรรมราชน้ำเงินนี่นครราชศรี
มาโบวี่นะครับลูกเมืองเพชรนั้นจะกลับบ้านพร้อมกับเบิกบานหรือเปล่า
ถ้าแพ้วันนี้เขาไม่ให้กลับด้วยเลยนะ
นี่ รูปร่างนี่ฝ่ายแดงจะได้เปรียบนะ เบิกบานชนะไปแล้ว

ถ้าหากว่ามาทบทวนกระดูกการผ่านมวยแล้วนะ
ไอ้น้ำเงินไม่ได้เสียเปรียบไฟแดงเลยนะครับ
หนักนะเก๋าดูขาดิดูขาดิ
รุ่นน้องแต่ว่าสดนะครับคอยวิทยาลูกศิษย์ของวิทยาเพชรสี่หมื่น
ถ้าตกใจมาโดนน้ำเงินเข้าไปนี่ชักได้เลย
พูดถึงวิทยาเนี่ยเขาจะจัดวันที่ยี่สิบสี่ที่จะถึงนี้นะ

เจอกับขวัญโดมต่อมินบุรีเป็นคู่เอก
แล้วก็มีสันเพชรนำแสงก่อสร้างกับเด่นมีชัยเทศบาลบ้านซ่องเป็นคู่รอง
มีเมืองชนเล็กของประธานเอกบางไซนะเจอกับเดชฤทธิ์ปเตรกุลเป็นคู่ค้ำ
นี่คือของวิทยายี่สิบสี่นี้พบกันที่ราชดำเนิน สอง วันเลย ยี่สิบห้าวันทรงชัยและ ยี่สิบ ห้า ยี่สิบห้า กับวันทรงชัย
เด็ดขาดแน่ จาตุ เจอกับเสือใหญ่ชอห้าพยัคฆ์ เข้มข้นเลย
เสียชายเสียหลวงเสียเอียดหลายเสียรวมกันเลยนะ แล้วมีคู่เดิมพันหนึ่งล้านบาทที่เมื่อสักครู่นี่เห็นไหม
มีการถ่ายรูปวางเงินกันนะกล้ารบกับ แสงตะวัน อ่าอ่า
ทีมเสียหลวง แน่นอน ผมนี่คนเดียวก็ไม่ต่ำกว่าห้าแสนอยู่แล้ว โอ้โห
ดูเกมบนเวทีคู่นี้ดีกว่า เข้มข้นแน่นอนท่านผู้ชมครับกระพริบตาไม่ได้นะครับคู่นี้ต้น
ต้นในน้ำเงินหนักแรงเลยนะครับ มาประเภทตีนต้นเลยครับได้เก๋าด้วยเคยชกกับชัดชัยน้อยสิทธิ์เบญจมามาแล้วคิดดู กระดูกการผ่านมวยเป็นยังไง น้ำเงินนี่ถ้าบังนี่ต้องบังให้อยู่ตลอดนะจะไปออกอาการ
ให้เห็นนะ แต่แดงนี่สดจริงๆเลยพี่ หมัดอันตรายนะครับ นี่แหละฮะแต่ละหมัดนี่มีเจาะยางด้วยนะ เออ
ถ้าคุณไม่ปะทะในประกบในตีนี่ไม่ใช่ง่ายนะ โอ้น้ำเงินก็ชอบอะดิ ท่านผู้ชมสามคู่ที่ผ่านมาครับ
บานลูกเมืองเพชรแพ้คะแนนเออชนะคะแนนขออภัยครับ
เบิกบานลูกเมืองเพชรชนะคะแนนฟาอิสลูกสวนนะครับ

ดูเกมแล้วมีสิทธิ์ไม่ครบกำหนดนะครับคุณผู้ชม

ปลายคางก็นับน็อกได้นะครับ

ศอกเจอศอกอีก สั่นเหมือนกันนะ แล้วช่วงให้สัม

เดี๋ยวบังแล้วโต้น้ำเงินรู้เลยนี่ไงโดน

เดินเข้าหาโหเตะล่างต่อยหมัดสลับ
ทางด้านพลอยวิทยาถีบยันนะครับ
ทั้งคู่นี่แฟนมวยไทยรัฐนี่คุ้นหน้าคุ้นตา

ฝ่ายแดงก็เคยมาชิงแชมป์ไทยรัฐนะครับ

ครับโอ้โหยกแรกเปิดตัวมาเนี่ย

มีของหนักของแรงมาฝากรุ่นน้องครับโบวี่

แก่ผู้ชนะน็อกแล้วก็ หนึ่งหมื่น บาท
แก่ผู้ที่ใช้จระเข้ฟาดหางครับ

ต้องการหนับหนุนเพิ่มเติมเรียนเชิญเลยนะครับ

ผู้ชี้ขาดบนเวทีครับนรงรวมจิตนะครับ

ไพฑูรย์กบกลางชุมพลอินทยศแล้วก็ชัยยุทธ
กับนเรศนี่เป็นยกที่สองแล้วแดงนี่ได้ใหญ่

น้ำเงินโบวี่ลูกเมืองเพชรต้น
ต้นนี่หนักแรงเลยนะครับสามยกอะ

อาจจะหนักหมัดหรือเปล่าเดี๋ยวดูเลย

เอ็นไปเอ็นมาแล้วก็มีสิทธิ์หลับได้นะครับ
นี่เพราะว่าหมัดของไอ้เจ้าโบวี่นี่ไม่ไม่เข้าใครออก
มัดก็มีเจาะยางอะ นี่ตามภาษา

จุกเลยนะ เน้นที่ถีบซ้ายอย่างเดียวแล้วครับตอนนี้เจ้า

อย่างนี้ได้ลุ้นสนุกแล้วครับคุณผู้ชม

พอเจาะยางมาแล้วมีสะดุ้งนิดนะ

โดนเจาะยางแล้วประเภทเอามือไปเกี่ยวขา

พอไปเตะขาจะเอามือไปรับ
นี่เรียบร้อยทุกลายต้องระวังนิดนึง

จะเดินตลอดหรือเปล่าไอ้เจ้าพลอยวิทยา
มาขนาดย่นตีกับไอ้เจ้ากิ่งซางในไฟแลบเลยนะ

ไอ้ไก่ผัดพญานาคปากกาเหล็ก ปากกาเหล็ก ปากกาเหล็ก

เก่าไม่ได้เป็นสองรองใครเหมือนกันโบวี่น้ำเงิน

เบียดในอย่างเดียวแล้ว
สองปลายยกแล้วโอ้สถานการณ์น่าจะเข้มข้นแล้วล่ะพี่ป่าแบบเนี้ย
เข้มแน่นอนแข้งซ้ายหน้าเตะเดินปั้มในเกาะตี
เด้งไม่เด้งเด้งเด้งด้วยเข่าขวา พยายามโต้หาเหลี่ยมพยายามหาเหลี่ยมนะเจ้าโบวี่
หาเหลี่ยมแต่ว่าแม่กว่าจะเจอเหลี่ยมก็เจอไปหลายอึกแล้วนะ
กว่าจะเจอเหลี่ยมก็โดนไปก่อนไง ไหลอึกไหลอึก
ยก เออไปยกสองนะเดี๋ยวมาว่ากันต่อยกสามเลย
ลูกยาวนี่แดงเห็นเลยเห็นชัดเจนกว่า
มวยคู่เอกของเรานี่ผ่านไปแล้วครับสองยกนี่นี่ภาพช้ายกที่สองครับ อ่า
ทางด้านโบวี่โอ้ตามสไตล์เดิมครับเดินเข้าหาเจาะยางต่อยหมัดสลับครับ
มาโดนลูกนี้หักเหลี่ยมครับเสีย หลักล้มด้วยกันทั้งคู่ครับครับ
พลอยวิทยาก็รอจังหวะตั้งรับอยู่
อาวุธหนักๆแรงนี่อยู่ที่ฝ่ายน้ำเงินครับ ครับ
เข่าในอยู่ที่ฝ่ายแดง
พอวิทยารู้ตัวแล้วครับแม่ ว่าอาวุธของโบวี่หนักเหลือเกินครับ
ช่วงหลังไปปลายยกก็แหม่ยืนติดติดชิดๆไม่ห่างนะพี่ชัยนะ

แต่อย่าเพิ่งด่วนสรุปอย่าเพิ่งหวางวางใจไปนะครับ
เรื่องของหมัดหมัดมวยมวยมีอะไรแน่นอนครับ อะตามต่อยกที่สองครับ ยกที่สามครับขออภัยครับ
นะครับต่างคนต่างแก้เกมมาแล้วจะทำยังไงแต่แดงนี่รู้อยู่แล้ว

แดงนี่ก็พยายามจะแก้เหมือนกันนะครับ

หนีไม่ออกก็จำใจต้องสู้ใน
ใหญ่นะ นี่ดึงเหลี่ยมดึงเหลี่ยมดึงไม่ลง
ตอนมันติดในอย่างเดียวแล้วก็ติดคิดตั้งใช่
อยู่ข้างนอกไม่ได้มันโดนเจาะยางเข้าไปมีสะดุ้งด้วยอะดิ
มีเด้งถ้าน้ำเงินสู้ในแล้วมีเด้งโชว์แบบนี้
เขาบอกหนีไม่ง่ายไม่ง่าย

พยายามจะสอดในมันสอดไม่ได้ครับพี่ปากขวาเนี่ยน้ำเงินน่ะ
จะสอดไม่ได้พอสอดไม่ได้มันยังดันไม่ได้ โอ้โหแทงเข้าไป

พยายามจะขวาสอดในคืนสอดไม่เข้า

สิ่งสำคัญคือหมัดเท่านั้นแหละที่จะช่วยได้
ก็อยากจะต่อยแดงมันไม่ให้ต่อยอะพี่บ้า

ปั้มในนี่คงจะลำบากนะ

ใช่ ขวาแทง

ไล่แขนดึงเหลี่ยมพลิกเหลี่ยม

แต่ว่าหมอนมันใช้ความใหญ่ชนแล้วตอนนี้

เทพไปอยู่ที่มุมน้ำเงินแล้วบอกอาวุธหนักๆให้ออกหน่อย
แม่คนที่เชียร์น้ำเงินนี่ก็แบบอยากเห็นลูกหนักๆเลยนะนี่ไง

จับจับได้สวยแล้วอะ
จับจับได้แล้วล็อกได้ในได้สวยแล้ว วงใน
สู้ได้ดีนะวงในแต่ด้วยความ ความเล็กเป็นอุปสรรค
ทำลายจังหวะ ขยับเดิน
โบวี่หมัดไม่ใช้เลยพยายามเหมือนกัน
แข้งซ้ายตามด้วยแข้งขวา
โบวี่โต้ล็อกปีกแล้วตีล็อกแล้วตี

หายมือบอกไม่เป็นไรเดินเข้ามาใหม่

เออ เกี่ยวขวาล้มอีกแล้วแม่
ชุดนี้โดนเข้าไปเยอะเลยครับน้ำเงิน
โบวี่ลูกเมืองเพชร
บิกบานจะให้กลับด้วยเปล่าเนี่ย จะพลิกเหลี่ยม
ล็อกพลิกพลิก

พยายามจะโล้ไปมันใหญ่เหลือเกิน

ครับโอ้มวยคู่เอกเราครับผ่านไปแล้วครับสามยก

เล่นเหลี่ยมครับปั้มตีหักครับ
ทางด้านโบวี่นี่เสียหลักล้มไป

โบวี่ลงไปนอนอีกครั้งครับ

โบวี่ก็มีล็อกใต้ปีกสู้นะครับ

สู้กันสนุกสีสีวัดกันสนุกสูสีนะครับ
วัดกันไปปลายครับเอาไปดูยกที่

พี่ปะน้ำเงินนี่มันมาหลายเข็มเลยเหรอตอนนี้เหรอ เยอะเลย

บรรดาพี่น้องแฟนมวยฉีดยานี่เป็นแสนนะ

มาแล้วตีล็อกแล้วตีไปเลยครับ

มวยหลังยาวจะเสียเปรียบแบบนี้ท่านผู้ชม
ดึงออก มา ถ้าโดน ล็อกใต้ปีกอะโดนหักล้มได้ด้วยนะ ตีไปเรื่อยอ้าวละ

แฟนมวยวันนี้เข้ามาห้าร้อยห้าสิบสี่คน เยอะมาก
เยอะมาก ต้องต้องต้องโจมตีแบบตอนที่พลอย วงใน
ติดเนี่ย ลงเอวนี่แก้ไม่ได้เหมือนกันนะ
ใช่ ต้องดิ้น นะต้องดิ้นนะต้องดิ้นนะ แก้ไม่ได้เหมือนกันต้องดิ้นนะพี่ปาก รัดแล้วเฮฮาเลยนะครับ ไปล้อ เล่นนะพลอยวิทยานะ ที ว
ลงลงลงได้ไม่ได้ลงได้ไม่ได้ลงเอว
ล็อกแล้วตีล็อกแล้วตีไปเรื่อยตั้งกำแพงคาล็อกตีไปเรื่อย
เอาว่ายังไงโบวี่
ต้องดิ้นนะต้องดิ้นนะ ต้องดิ้นต้องดิ้นนะ ต้องดิ้นนะ
มีแฟนมวยบนล็อกนี่เฮฮาแล้วครับ
เจียวจ้าวเลยอะ วุ่นวายเลย
พลอยวิริยะโดนโดนแข้งขวาพยายามจะลงในอีกแล้ว
พยายามจะลงในให้ได้เลยครับน้ำเงิน
ในมาอีกแล้วอ้าวอ้าวอ้าว
ในช่วงหนึ่งนาทีครึ่ง ปลายยกที่สี่
ไปสบายพลอยวิทยา
น้ำเงินนี่จี้ติดอย่างเดียวแล้วโบวี่อยู่ห่างไม่ได้แล้ว

ลูกที ตาลุกวาวเลยนะครับ
ได้เงินอัดฉีดเยอะๆแบบนี้ อ้าวอ้าวอ้าว
เตือนหรือเปล่า อะไรเกิดขึ้นกับมวย
คู่นี้ เออเจียวจ้าวเลยอะ

ค่ายใหญ่ทั้งคู่ด้วย ดึงเหลี่ยม เอาเอา ปลายยกสำคัญนะ เอาแล้ว เอาเหลี่ยมมาช่วยแล้วไง
ยังเฮยังเชียร์กันแรงนะครับคุณผู้ชม
ความวุ่นวายน่าจะเกิดขึ้นกับมวยคู่เอกแล้วนะ

เน้นฝีมือเน้นฝีมือเกี่ยวขวา
แม่ ลูกนี้

ลากออกมา ลาก

ยกห้านี่ต้องบอกใหม่เก่าอัดฉีดเพิ่ม

ได้เฮอยู่ใหม่เก่าเท่าไหร่เท่านั้นเอง

เข้าหาเตะขวาครับโดนทางด้านพลอยวิทยา
เกี่ยวขาได้ดันล้มครับ

ทั้งยืนเลยครับลอยตามแข้ง ทั้งคู่นี่แลกกันหน้าดูเลยครับ

ความขยันครับโบวี่ขยันครับออกอาวุธตลอดเลยครับ อ่า
อย่างนี้พ่อแม่สบายมี ลูกขยันครับ
ครับผม ครับ
ยาแรงนะโบวี่อัดฉีดเกือบแสนแล้วพี่ชัย

ถ้าเข้าป้ายได้หลังชกเสร็จไปกินข้าวอยู่ไหนชวนผมด้วยแล้วกันโอเค ยกที่ห้ายกสุดท้าย ถ้าแรงนี่ต้องแรงให้ต่อเนื่องเลยนะครับโบวี่ลูกเมืองเพชรน้ำเงิน
พลอยวิทยาหมูสะพานใหม่
ล็อกลูกนี้ต้องดิ้นหน่อยนึงครับแม่ต้องเป็นผู้หญิงต้องมีสะดิดสะดิ้งหน่อยถ้าไม่ดิ้นเนี่ยตีเฮเลยนะครับแบบนี้ พยายามจะดึงออกมานอกเชือกแล้วครับไอ้เจ้าโบวี่
ตัวเล็กแต่ยังแข็งแกร่งนะครับ ไปเสียลูกล้มเข้าไปสองสามทีครับน้ำเงินแม่เกี่ยวแล้วคืน

ไปโดนลูกนี้พยายามจะหักเขาตัวเองลงไปนอนข้างล่างเลย

หมัดแล้วมีหมัดต้องเอาหมัดมาช่วยแล้ว
หมัดอย่าไปก่อในครับตอนนี้

สิ่งช่วยได้คือกำปั้นเท่านั้นแหละครับคุณผู้ชม
ตอนนี้ ก่อนในไม่มีผลแล้ว

ที่มุมน้ำเงินบอกเลยให้ดันออกแล้วก็หมัดแล้ว
บรรยากาศตอนนี้สดชื่นเลยนะวิทยาเพชรสี่หมื่น
แต่เมื่อกี้นี่เปลี่ยนเปลี่ยนลูกล้มนี่เป็นเรื่องเลยนะ
โอ้ถ้าตัวเองไปอยู่ล่างขึ้นมาแล้วก็โอ้โห

แต่แดงชวนจะก่อในไว้ก่อนแล้วไง
วิทยาก็นั่งไม่ติดหมดสี่ยกอะพี่บา
เอาเดี๋ยวหมดรับการชูมือเราคงจะลากันเลยนะพี่ปากสรุป

เบิกบานลูกเมืองเพชรชนะคะแนนไฟอีทลูกสวนทาคุมะ
แพ้คะแนนแสนชัยน้อยเพชรสกลชนะคะแนนยอดขุนพลมีโปรแกรมมาฝากไหมพี่บา
วันที่เสาร์ที่ยี่สิบเจ็ดนี้เสาร์หน้าเนี่ยบอกว่ามวยดีเลยนะ
มาดูคู่ชิงแชมป์ ชิงแชมป์รุ่นมินิมินิฟลายเวทนะ
ปอนด์ก็คงเป็นกุมารทองชห้าพยัคฆ์กับอนุวัฒน์นัดกินปลา
แล้วมาดูสแตมทองปอเพชรไก่แก้วกับกังวานทองต่อหลักสอง
เพชรพิฆาตกกันบุตรกับฟ้าพิฆาตฟ้าสถานราชานนท์
ส่วนคู่เอกเป็นโตโต้กับการนี่ครับคือคู่มวยในวันเสาร์หน้านะครับ
เจอหมัดเจอหมัดเป็นปัญหานะยังมีเฮยังมีเฮ นั่งไม่ติดเหมือนกันนะ
มีเสียวมีลุ้น เนี่ยมีลุ้นมีเสียวตลอดอะ
โอ้โห ก็ต้องเอาให้ได้อะเงินอาชีพเยอะเหลือเกินนี่
ก็ถือว่าสู้แบบสุดๆแล้วล่ะ เจ้าโบวี่ สามสิบ มาเป็นชุดๆเลย
วินาทีสุดท้าย เต็มเหยียดแล้ว
มาสู้ได้แบบนี้ถือว่าสุดยอดนะ

เปรียบเยอะ ต้นๆในอาวุธหนักแรงเลยอะ
ใช้ได้เลยครับช่วงปลายยกสุดท้ายยังไม่ยอมแตะมือด้วย
ขออีกสักหมัดเต็มได้ไหมเนี่ย

เนี่ย โมโต
โอเค

หมูสะพานใหม่นครศรีธรรมราช
น้ำเงินโบวี่ลูกเมืองเพชรจากโคราชนะครับ

คะแนนโบวี่ลูกเมืองเพชรผู้นำรายการ
ศึกยอดมวยไทยรัฐโดยทรงชัยรัตนสุบัน
ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวก่อนจะล่ำลาวันนี้
เดี๋ยวให้พี่ป่าสรุปคู่มวยในสัปดาห์หน้าสักนิดหนึ่ง

เสาร์ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม เสาร์ยี่สิบเจ็ดนี้ก็

จัดไว้ดีเลยนะ เพราะว่าอย่างคู่ชิงแชมป์เนี่ยนะ อ่า

แล้วมาดูอย่างไอ้เจ้าสแตมทองปอเพชรไก่แก้ว

มวยคู่รองนี่น็อกไม่น็อกนับไม่นับ
เพชรพิฆาตกอกันบุตรกับฟ้าสถานราชานนท์ คู่เอกเป็นตีโต้โคตรเหลี่ยมเลยนะภาษามวยนะ ตีโต้เจอกับการกอกรรมนาศนี่เป็นคู่มวยในวันเสาร์ที่ โอ้แซ่บเลยใช่
เจ็ด สิงหาคมนี้ที่สเตดิโอลาดพร้าวร้อยหนึ่งศึกยอดมวยไทยรัฐนะครับ ติโต้นี่เหลี่ยมสถาน
กันเลยนะครับท่านผู้ชมครับ ศึกยอดมวยไทยรัฐโดยทรงชัยรัตนสุบรรณจะกลับมาพบกับท่านผู้ชมในวันเสาร์หน้าครับเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมวันนี้คู่มวยสนุกสนานตื่นเต้นเร้าใจทุกคู่เลยนะครับขอบคุณแฟนมวยนะครับวันนี้ตีตั๋วเข้ามาชมทั้งหมด ห้าร้อยห้าสิบสี่ คน

ท่านผู้ชมครับศึกยอดมวยไทยรัฐนั้นเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ
พี่ป่าชันชัยเพชรวิหารผมอธิวัฒน์เวชประเสริฐสุขชัยสิทธิ์อาจารย์บี้
รวมไปถึงเอกชุมพรคงจะต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ

ครับ
สวัสดีครับ